เราไม่รู้จริงนะว่าวันวันหนึ่งเราจะต้องไปเจอกับใครยังไงบ้าง
เพราะฉะนั้นต้องมีสติตลอดเวลานะคะ
เพราะไปดื่มมาเมาเมาไม่พอขี่มอเตอร์ไซค์มาเลย

ปกติมีอะไรเกิดขึ้นนะครับผม โอ้โหเขาพักเที่ยงเขาพักเที่ยง เขากินข้าวกันเขากินของกัน

แล้วเป็นไรเนี่ย อยากไล่เพลงทำไมล่ะ อ้าว แสดงว่าคนชื่นชมพวกคุณได้ว่าคุณทำงานดีใช่ป้า แต่คุณนั่นงี่เง่า
ไม่ทำงานไม่ดีเลยนั่งกินเลี้ยงกันอย่างเงี้ย อ้าว พักเที่ยงบ้าบอคอแตกอะไรบ่ายแล้ว คุณมาจากไหน คุณมาจากไหน คุณเป็นใคร คุณไม่ใช่อ้าว อะไรคุณ เป็นใคร เออมึงเป็นใคร

นี่ค่ะผู้ชายคนนี้แหละค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มากับภรรยาที่ยืนหันหลังให้กล้อง

นี่อะไรเนี่ยมานั่งกินอะไรไม่รู้ทำงานดีนักเหรอ

มันเกือบจะมีเรื่องอยู่แล้วนะ
สุดท้ายแล้วนะคะ ผู้ชาย
คนนี้ค่ะ หลังจากส่างเมาได้สติอุ้ย ยกมือไหว้เขาแทบไม่ทันนะคะ ผู้ชายคนนี้คือนาย
ชันดีจันทึกนะคะสางเมาปุ๊บโอ้โหรีบกลับมาที่ด่านเนี้ย คนเดียวกันคนเดียวกัน อ๋อนี่คนเดียวกันนะ

คือเขาบอกผมตอนนั้นผมเมาจริงไม่รู้เลยครับ
ใครเป็นใครจำอะไรไม่ได้เลย

เออเออเออ
ฝากไว้แบบนี้เจ้าหน้าที่ทำงานหนักแล้วนะคะ
เราก็พยายามอย่าเป็นภาระเจ้าหน้าที่